มาคุณผู้ชมเตรียมขากันไกลของคุณให้พร้อมนะ
จะบอกเลยว่าดิฉันภูมิใจนำเสนอคลิปนี้มาก
ใครไม่อมยิ้มให้มา

มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูคลิปนี้กันเลย
ตาลอนตาลอนตาลอนตาลอนตอนตาลอนตาลอนตาลอนตอน
ตะลอนตะลอนตะลอนตะลอนตะลอนตะลอนตะลอนตอนตะลอนตะลอนตะลอนตอนตะลอนตะลอนตะลอน ตะลอนข่าวมาแล้วจ้า

พบกันกลางวันแสกๆพบกันกลางวันแ
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว เอาจริงๆนะ
โควิดมาก็เครียดอย่างนี้แหละ วงเขาเครียดใช่ไหมไม่ค่อย
คุณน่ะเครียดได้โอกาสระบายใช่ไหมล่ะ ก็มีบ้างแหมเพลงมันม่วนนะคุณนะ
แล้วมันฟังเพลินอะมันไพร้อสนอหูอีหลีอีหลอกระดอกกระเดี้ยจริงคุณ
ลองสังเกตนะคะคุณเขาเอาอะไรมาเอากระถาง เฮ้ยผมนึกว่ากลอง
คุณเห็นไหมตรงกลองอะเป็นกระถางเหมือนเหมือนกระถางต้นไม้
มีวัสดุอุปกรณ์ต่างที่หาได้ง่ายรอบบ้านแบบนี้ค่ะ
ม่วนกันไปแบบนี้เอ๊ะอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมเขาถึงเอากระถางมาทำเป็นกลองกันแบบนี้
ไปฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ชมทั้งบ้านเนาะค่ะ
แล้วก็คุณชิสาคุณใบตอง แล้วก็คุณชนะ พิธีกรหนุ่มหล่อสาวสวยทั้งสามของรายการตะล่อนข่าวค่ะ
สาเหตุที่นำคุถังกะละมังมาทำเป็นกองชุดนะครับ ก็เพื่ออยากให้มีความแปลกใหม่เนาะ
ก็สามารถหาได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็เอามาประกอบและตีดูนะครับ
เสียงก็เสียงดีนะครับใช้ได้เลยนะครับผม ปรบมือให้อีกครั้งดังกับไอเดียเก๋ของเขานะคะ
ซึ่ง วงนี้ เขาโด่ง ดังมากในโซเชี ยลแล้วนะใน ติ๊กต็อกนี่คือดัง มาก ผลงาน ทาง เพจตุ้มทีซี่เสดิร์ด แล้
ชาวติ๊กต๊อกเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไอเดียเนี่ยเลิศเสียงร้องเสียงดนตรีนี่มันม่วนคักม่วนเน่า
อยากจะฟังเสียงแบบว่าลำเพลินเพราะม่วนจากตุ้มโฮมการดนตรีนะคะ

เขาไปเล่นตามงานต่างอะไรอย่างนี้

คือเราเต้นกันมันผมชอบจริงกับดนตรีของเขานี่ยิ่งดูก็ยิ่งเพลิน
เมื่อสักครู่น้องใบตองได้ม่วนซื่นโฮแซล

ชิสานี่โอ้โหลูกอีสานพันธ์แท้
ข้างในท้องนี่เสิร์งใหญ่เลย
พูดเรื่องจริงนะคุณผู้ชมกล้องซูมมาเลยผมขออนุญาต
ไปที่พุง ลูกลูกคุณชิสาก็เต้นครับเมื่อกี้
เฮ้ยเมื่อกี้ดิ้นจริงป่ะเมื่อกี้ดิ้นจริงป่ะ
ดิ้นจริง ดิ้นแบบอุ้ยแม่ ดิ้นจริง
สงสัยจะชอบสงสัยต้องไปเปิดวงนี้ให้ลูกในท้องฟังแล้ว

คลอดออกมาจะไม่ร้องอูแว ร้อง อะไร จะ ร้องว่า โอ้ยละนอมาเลยทีเดียว เออเอาเอาอย่างนี้เรื่องของความบันเทิงสนุกสนาน เออ ค่ะ